ทำตัวเองให้มีคุณค่าด้วยการออกกำลังกาย

ภาพอยากหุ่นดีก็ต้องออกกำลังกาย
ฉันมีเคล็ดลับการออกกำลังกายมาฝากค่ะ โอ้ โห ซิทอัพ แบบชิวๆ เป็นหมาตัวแรกในค่ะ
กนี้ที่มีซิกแพค ถูกต้องซิทอัพแบบชิ
ชิวยามเช้าฮึบเออเฮ้ยอะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว อะไรออกคะ ไม่น่าจะใช่กลาง แล้ว เจ้ามนุษย์เจ้ามนุษย์เจ้าทำอะไรกับน้องเนี่ย โอ้ยน้อง

ด้วยหรือเปล่าถามน้องหรือยังแต่ด้วยความหวังดีของพี่

เบานะน้องเริ่มแบบมึน
หรือคุณผู้ชมมีวิธีการออกกำลังกายแบบฉบับแบบที่อยากให้สัตว์เลี้ยงของคุณเนี่ยออกกำลังกาย
ก็ส่งมาให้เราดูกันได้นะคะเผื่อใครอยากจะมีการขยับร่างกายเหมือนน้อง
เหมือนสัตว์เลี้ยงที่บ้านก็ส่งกันมาได้เหมือนกัน
มันต้องเล่นเวทแน่เลยนะ เออยกวงยกเวทนะ มันจะยกเวท
โอ้โหนึกภาพนะขาหน้าเป็นป้า

ก็ว่าไป ปั่นจักรยานเสร็จว่ายน้ำต่อ

เอางี้ถ้าใครไม่ถนัดแนวซิทอัพ
ก็มาเต้นก็ได้